ทุกผู้ชมครับมีพ่อกับลูกชายที่ชัยนาฏลงไปซ่อมปั๊มน้ำในบ่อบาดานกลางทุ่งนา
สุดท้ายเนี่ยขาดอากาศหายใจนะฮะเพราะว่าบ่อเนี่ยมันลึกสิบกว่าเมตร
ชาวบ้านเข้ามาเห็นกันอีกทีหนึ่งก็แน่นิ่งอยู่ก้นบ่อแล้ว
นี่คือตอนที่นำขึ้นมาแล้วนะครับหลังจากที่แจ้งเจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่ก็นำศพขึ้นมา
ตรงนี้เป็นบ่อบาดานนะครับอยู่กลางทุ่งนาในพื้นที่ตำบลห้วยงูอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตก็คือนายวิมลมีพร้อมอายุ
สิบเก้า ปี บ่อนี้นะฮะ นายวิมลนี่เป็นพ่อ ส่วนลูกชายชื่อวิทย์อายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ
บ่อนี้ลึกสิบกว่าเมตรนี่ฮะอันนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึงนะฮะ
สองพ่อลูกอยู่ด้านล่างก้นบ่อแบบนี้แล้วตอนที่ชาวบ้านเขามาเจอ แน่นิ่งเลยนะฮะ
ก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่และเจ้าหน้าที่เนี่ย ก็ต้องลงไป
ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญมาเลยนะครับ
ไม่อย่างนั้นข้างล่างเนี่ยไม่มีอากาศหายใจนะครับ
ส่วนญาติญาติก็รออยู่ด้านบน
พอนำศพสองพ่อลูกขึ้นมาได้ แน่นอนฮะ
ครับจากญาติพี่น้อง แมน แมน แมนตื่นดิลูก ไปปั๊มหัวใจเพื่อจะฟื้นจ้า
ไม่ได้ของเขา ปิดปากบอกไว้อยู่แล้ว เอาญาติเอาขึ้นก่อนไปไปล้มก่อนดีกว่าเอาญาติไปที่ล้มอะ ครับ
ญาติบอกว่าสองพ่อลูกลงไปซ่อมเครื่องปั๊มน้ำในบ่อบาดานนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่คาดว่าคงขาดอากาศหายใจหมดสติอยู่ในบ่อ
แล้วไปกันแค่สองคนพ่อลูกไม่มีใครอยู่ด้านบน

คือมีคนที่เขาทำนาอยู่แถวนั้นเนี่ย
เขาเดินผ่านมาแล้วเขาลองชะโงกดู
โงกลงไปดูก็เห็นเขาแน่นิ่งกันอย่างนี้แล้ว

สองพ่อลูกจะลงไปซ่อมบำรุงบ่อบาดา

แต่ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อน
ไม่มีมันไม่มีอาการอะไร ก็ลง
ลงประจำเนี่ย จะมีรุ่นนี้มันห่างหน่อย เว้นประมาณสักครึ่งเดือนได้แล้วก็มาลง ไม่เคย
อย่างนี้มาก่อนเลยเนอะ ไม่เคย ไม่มีมัน
มีอาการอะไร ลงประจำอยู่แล้ว

ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายอย่างอื่นนะครับทุกผู้ชมครับ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ก่อนที่จะมีผู้มาพบศพแล้วก็นำร่างขึ้นมา

แต่ถ้าในพื้นที่เนี่ยมีผู้เสียชีวิตลักษณะลงไปในบ่อบาดาน
แล้วขาดอากาศแล้วเสียชีวิตมาห้าศพแล้วนะครับ
ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ

ชาวบ้านเกษตรกรนะครับที่ใช้บ่อบาดาน
หากมีความจำเป็นจริงเนี่ย
ควรให้ผู้ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญจริง
หรือเจ้าหน้าที่ที่มีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมจริง

ปริมาณออกซิเจนมันจะน้อยลงเรื่อย

เป็นพวกก๊าซไข่เน่าอะไรพวกนี้นะครับ
เรามองจากข้างบนอาจจะคิดว่าเออไม่น่าเป็นอะไร
แต่ลงไปข้างล่างแล้วเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ย